ข่าวนี้นะคะเสียแรงที่ไว้ใจจริงๆผู้จัดการปั๊มเนี่ยก็อุตส่าห์ไว้ใจเด็กปั๊มผู้ชายคนนึงให้เอาตังค์สามแสนห้าเนี่ยไปเข้าบัญชี
แล้วเขาก็เอามอเตอร์ไซค์ของทางด้านผู้จัดการปั๊มเนี่ยนะคะไปด้วยแต่ท้ายที่สุดหายไปทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
มอเตอร์ไซค์ก็หายไปเงินสามแสนห้าก็ไม่ได้เข้าบัญชีนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วมีหลักฐานด้วยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดดูค่ะ
นี่นะคะตอนที่พนักงานผู้ชายคนนี้ เป็นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่พัทยาใต้ที่ชลบุรีก็เอาเงินไปอะ
อันนี้เป็นเงินสด สามแสนห้าหมื่น บาท ก็ตั้งใจว่าจะไปโอนเข้าบัญชีบริษัทนี่แหละ คือผู้จัดการเขาก็ไว้ใจเขาก็ให้ใช้รถ
ฮอนด้าคลิกสีขาวเนี่ยขี่ออกไปเป็นรถของผู้จัดการปั๊ม
เหตุการณ์นี้เมื่อตอนสองทุ่มเมื่อวาน
นางสาวอังสวีภัยศาลโชธสกุลอายุสี่สิบหกปี
ก็เป็นกรรมการบริหารห้างหุ้นส่วนจำกัด
อยู่ที่ปากทางเข้าถนนพัทยาใต้ที่บังละมุงชนบุรี
เอาคลิปนี้แจ้งความกับทางพนักงานสอบสวนสพเมืองพัทยา
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตอนบ่ายของวันที่สิบสิงหาคม
มอบหมายให้พนักงานปั๊มคนนี้ชื่อว่านายสุเมธ
ศรีเหรันอายุยี่สิบสามปีก็เป็นคนสุรินทร์เนี่ยแหละค่ะ
สุเมฆเอาตังค์ไป สามแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเก้า บาท
เอาไปเข้าบัญชีธนาคารของปั๊มนะ จนช่วงค่ำ
เงินเข้าบัญชีเลยแล้วก็ติดต่อโทรหาสุเมฆ
สุเมฆไปไหนเกิดอะไรหรือเปล่าก็ยังติดต่อสุเมฆไม่ได้
ทะเบียนงองูพพานคควายห้าสองเจ็ดชนบุรี
รถคันนี้ไม่ใช่ของสุเมฆนะเป็นของผู้จัดการปั๊ม
ก็คือนางสาวสิริพรวงพระนามก็ขี่หายไปด้วย
แล้วรถของสุเมฆจริงเนี่ยจอดทิ้งไว้อยู่ที่ปั๊ม
ทะเบียนสองกไก่ชชแปดศูนย์สามหกชนบุรี
ทางด้านกรรมการบริหารของปั๊มเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าปกติเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของผู้จัดการปั๊มนั่นแหละ

แต่ว่านางสาวสิริพรบอกว่าขี่ไม่ไหวขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไหว
แต่ว่าไว้ใจสุเมฆนะเด็กปั๊มคนนี้เขาเชื่อถือได้
ก็เลยให้เอาเงินไปเข้าบัญชีแทน

แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางจากปั๊มน้ำมันไปยังธนาคาร

เพื่อที่จะติดตามตัวนายสุเมฆมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามีใครที่มีส่วนรู้เห็น
เกี่ยวข้องกับการเชิดเงินหนีไปหรือเปล่านะคะ